อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของการขับรถคุณผู้ชมเขาเขียนว่าเป็น
มิติใหม่แห่งการขอทาง
แต่เหมือนฉากเรื่องของหนังแบบซิ่งสั่งตายเหมือนกันนะ
ไปดูว่าเขาขอทานยังไงครับ
นั่นเลยครับ ไม่ไม่ใช่ นี่รถใครปะเนี่ย อ้าวรถชนกันเหรออ๋อ ก็ผมนี่เลยครับ มันไม่ยอม
มาไป เนี่ย เดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือจริงที่ฝั่งทางซ้ายมือก็ยังพอมี
ว่างอยู่แล้วเจ้าของรถเขาก็ยืนถ่ายคลิปอยู่

คือเนี่ยถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าอยู่สาม
ก็อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกข้างมันก็ว่างนี่ก็เบี่ยงมาสิฮะใช่
คือผู้โพสต์คลิปเนี่ยเป็นเจ้าของรถคันที่ถูกชนนั่นแหละ
เจ้าของรถก็ยืนอยู่ก็ยังถอยชนอยู่อย่างนั้นนะฮะ
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาบอกว่าซอยนี้มันเป็นซอยแคบ
แต่ว่ามันพอจะให้รถสองคันขับสวนกันได้บ้าง
รถของเจ้าของคลิปพยายามชิดและชิดเอาไว้ให้
แต่รถคันที่ชนไม่พอใจไม่ยอมถอยหลังให้
ก็เลยขับพุ่งชนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปไปนะครับ
หลังเกิดเหตุก็มีการเรียกประกันแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักที่เชียงราย
ก็พบกันกับเจ้าของรถกระบะอีกคันหนึ่งมาที่โรงพักเหมือนกัน
เพราะว่าถูกชนกับคันเดียวกันเหมือนกันก็ไปชนท้ายเหมือนกันเลย

จากนั้นชายคนขับรถเก๋งคันก่อเหตุก็มาถึงโรงพัก
โอ้โหกินเหล้านี่หึงคะคลุ้งมาเลยคุณผู้ชม
ตำรวจก็ส่งตรวจวัดแอลกอฮอล์ผลตรวจออกมาก็
จะเมาหรือไม่เมาแน่นอนตำรวจก็ต้องแจ้งความอยู่แล้วนะฮะก็ผิดเต็มประตูอยู่แล้วนะครับ
นะฮะแม่ก็ชนไปสักสามครั้งเลยนะครับ
อะ ให้ดูอีกหนึ่งเรื่อง
ไปดูเรื่องของคนเคยหัวร้อนกันหน่อยนี่จำได้หรือเปล่า
เป็นข่าวโด่งดังมาสักสองสามปีก่อน อดีตดีเจหนุ่มคนนี้นะฮะ
ฉายาคือเก๋งเกียร์อา นายพัทรศักดิ์เทียมประเสริฐ
กระบะไปทับรถของคู่กรณีกลางถนนสาเหตุมาจากแย่งกันเบียดเลนกัน
และก็ถูกสารสั่งจำคุกยึดใบขับขี่ตลอดชีวิตนี่เป็นคลิปออกมา
ใช่คุณเก่งเกียร์อาต อนแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
มาชนผมเองแต่คลิปออกมาแล้วมันคนละเรื่องกัน
คุณผู้ชมนะฮะล่าสุดเก๋งเกียร์อามีการโพสต์
รูปถือใบขับขี่พร้อมระบุข้อความว่าคุ้มค่ากับการรอคอยสองปีแปดเดือน
ใครดีกับเราเราก็จำใครเลวกับเรารอดูผลกรรมมันครับโอ้โห
มีการโพสต์แบบนี้ไม่รู้จะมาตามแก้แค้นใครหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันทั้งนี้เก๋งเกียร์อาก็ได้ยื่นอุทธรณ์
นะสารก็ให้คืนใบขับขี่ส่วนรถกระบะคันที่ยึดไป
สารก็สั่งยึดไว้เหมือนเดิมแต่ก็ให้นำเงินครึ่งหนึ่งจากการขายท่อตลาดคืน
ให้กับภรรยาของคุณเก่งนะฮะแล้วก็เพราะว่าเป็นสินสมรสกัน

เนี่ยค่ะชื่อของคุณเก่งเกียร์อาช่วงนั้นเนี่ย
ดังมากเลยนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาที่มีเรื่องราว
หัวร้อนอะไรถอยรถอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็โอ้
โอ้โหถึงขนาดมีคนเอาไปทำเป็นภาพยนตร์นะเรื่องราวของคุณเก่งเนี่ย